ญาติญาติเขาก็บอกว่ายังไม่ได้คำตอบ

ทำไมปล่อยให้คุณลุงสงวนเนี่ย

เนื่องด้วยไปรักษาอาการโควิดสิบเก้าแล้วก็เนี่ย

ยังไม่เห็นได้คำตอบจากโรงพยาบาลเลยว่าทำไมปล่อยผู้ป่วยกลับบ้านตามลำพังก็คือคุณลุงสงวนเนี่ยเข้ารับการรักษาตัว
ด้วยโรคโควิดสิบเก้าที่ฮอสพิเทลยี่สิบแปดเมษายนนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
เช้ามืดเมื่อวานอีกนิดเดียวจะถึงบ้านล้มฟุบเสียชีวิตนะคะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณลุงสงวนนั่งแท็กซี่กลับมา
ครับนี่ค่ะแล้วก็เดินไปอีกนิดเดียวอีกยี่สิบเมตรถึงบ้านแล้วล้มไปเลย
คือตอนนี้ค่ะมีโรงพยาบาลเอกชนได้มีการโพสต์
แล้วก็จากทางเพจของโรงพยาบาลชี้แจง
บอกว่าผู้ป่วยไปตรวจหาเชื้อจริงแต่เลือกที่จะเข้ารับการรักษาที่อื่น
และโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจมานะคะอันนี้คือที่ทางโรงพยาบาลโพสต์เอาไว้
ซึ่งก็บอกว่าผู้ป่วยขอย้ายจากโรงพยาบาลที่ตรวจเจอเชื้อ
เพราะว่าโรงพยาบาลที่ตรวจเจอเชื้อเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็เลยย้ายไปโรงพยาบาลรัฐ
ทีนี้ค่ะใบรับรองแพทย์ที่ออกมาเป็นใบรับรองแพทย์ของหน่วยงานรัฐที่ดูแลต่อ
ทีนี้ญาติญาติเขาก็เลยสับสนเพราะว่าในใบรับรองแพทย์
ระบุวันที่รับการกักตัว ยี่สิบแปด เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคม มันไม่เห็นถึง สิบสี่ วันเลย
คือเขาไปเขียนว่าได้รับการกักตัวจนครบสิบสี่วันแล้ว
แต่มันแค่สิบวันถ้าดูตามวันที่แบบนี้ค่ะ
แล้วพอออกมาขึ้นแท็กซี่กลับบ้านเอาไปล้มเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ชีวิตคนในครอบครัวคนหนึ่งที่ไปรักษาญาติก็ไปเยี่ยมไม่ได้ฝากชีวิตให้เขาให้คุณไปดูแลแต่คุณดูแลแบบ เหมือนยังไงอะ เหมือนเหมือนมันแบบไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เรื่องก็ได้หรือตรวจสอบไม่ถี่ถ้วนนะครับจนเขาต้องมาเสียชีวิตยังไม่ถึงบ้านพี่ ผมก็ชันสูตรศพไม่ได้เพราะเขาตีเป็นผู้ป่วยโควิดผมก็ไม่รู้ว่าอาผมเป็นอะไรเสียชีวิต เพื่อนบ้านก็บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจของคนใน
ครอบครัวของลุงสงวนนะคะที่ถูกมองว่าเป็นครอบครัวติดโควิด สิบเก้า ไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยด้วย ก็สงสารตัวเองเหมือนกันด้วยเพื่อนบ้านบอกแบบนี้เพราะว่ากลายเป็นว่าในซอยเนี่ยค้าขายทำอะไรกันไม่ได้เลยค่ะ สงสารแกและสงสารครอบครัวแกครอบครัวแกกลายเป็นว่าออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ป้าสงสารตัวเองด้วยแหละขายของก็ไม่ได้ และตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือตาม ภาพนี้ ครับ
ค่ะแท็กซี่คันนี้แท็กซี่ที่ไปส่งคุณลุงเช้ามืดเมื่อวานนะคะ ก็จะกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงที่อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า และไม่รู้ว่าแท็กซี่คันนี้ไปรับใครต่อหรือไม่นะคะกลายเป็นว่าถ้าไปรับใครต่อเขาก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าจากการตรวจสอบตอนนี้นะคะยังไม่ยืนยันนะคะแต่เหมือนกับว่าแท็กซี่เนี่ย